ฟอร์ดศพชัยไกรยูนเสนนักแต่งเพลงและนักร้องชื่อดัง
ข้าวกล่องฟรีให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาร่วมสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ฟอร์ดศพชัยไกรยูนเสนทำหน้าที่จิตอาสาร่วมกับมูลนิธิปอเต็กตึงแจกข้าวกล่องให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยนักร้องหนุ่มเปิดเผยว่าเต็มใจที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่จิตอาสาและไม่ใช่แค่ตัวเองแต่ยังมีเพื่อนพ้อง
สลับสับเปลี่ยนกันมา ทั้งหมดทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าผู้ทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำความดี พี่ๆน้องๆชาวปอเต็กตึงนะครับซึ่งเราก็ เขาเขาก็มีมีเรื่องพวกนี้โดยตรงกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ เป็นเรื่องของพ่อหลวงของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็มีจิตอาสาตั้งใจมาแล้วก็มีศิลปินหลายท่านมานะครับแต่ว่าก็คือสลับสับเปลี่ยนกันมาแล้ว
พี่น้องจิตอาสาก็ช่วยกันทำกับข้าวช่วยกันทำทั้งทำตรงนี้
แล้วก็ทำจากที่อื่นแล้วก็ฝากันเข้ามานี่แหละครับ
เพื่อที่จะมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยกันนะครับ
แล้วก็มากันด้วยใจ ที่จะแสดงความจงรักภักดีกับพระองค์ท่านครับ
แรงของพวกเราที่ออกกันแค่นี้เทียบไม่ได้กับพระองค์ท่านครับ

แล้วก็ พ่ออยู่ในใจเราเสมอไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเป็นคนดีเท่านั้นเลยนะครับ
ซื่อสัตย์เป็นคนดีครับ